ชมข่าวกันต่อนะฮะมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้าง
ไปขโมยของของพ่อค้าแม่ค้าเขา
พ่อค้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
โชคดีที่ยังติดกล้องวงจรปิด
เพราะว่านี่แหละครับภาพเหล่านี้จะเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
ในการที่จะตามจับกลุ่มตัวโจรรายนี้สองรายนี้เพราะมากันสองคน

ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายสองคนที่เดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็ลื้อค้นสิ่งของเพื่อหาของมีค่าอย่างใจเย็นนะครับ
จากนั้นสองคนร้ายก็ปีนเก้าอี้หยิบพระเครื่องบนหิ้งพระ
ก่อนที่จะหลบหนีไปอย่างลอยนวล
ดูลักษณะรูปร่างหน้าตาการแต่งกายยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
คนหนึ่งสวมแว่นสายตาสวมเสื้อแขนยาวแบบเสื้อกันหนาว
ส่วนชายอีกคนสะพายเป้มานะครับใส่เสื้อแขนยาวเช่นกัน
ได้แชร์ในโลกโซเชียลพร้อมใช้ถ้อยคำตำหนิวัยรุ่นทั้งสองคน
ที่เข้ามาขโมยของอย่างเผ็ดร้อน ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่เกิดเหตุครับ
เพราะว่าเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือน้องเบียร์อยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านสินทรัพย
รังสิตนครนายกปฐุมธานีไปพบกับคุณพี่บุษรินรื่นกลิ่นอายุสี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของร้านยืนรอให้ผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์นะแล้วก็พาผู้สื่อข่าวของเราไป
ชี้จุดบริเวณที่คนร้ายได้ขโมยพระเครื่องบูชาหลวงพ่อพุทธชินราช
และยังขโมยวัตถุดิบอาหารในถังน้ำแข็งด้วย
เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับบอกว่าเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ธันวาคม
หลังจากรู้ว่าของหายเธอก็ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายได้ชัดเจน
ว่าคนร้ายเดินเลาะมาทางกำแพงกันน้ำริมคลองแล้วจึงเข้ามาที่ร้านเพื่อขโมยของ
จากนั้นเธอก็เลยเดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภธัญบุรีเนี่ย
ก็เอาภาพใบหน้าชัดเจนไปให้ตำรวจได้ดู
เรื่องต้นนะครับร้อยเวรสอบสวนสพธัญบุรีก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน เตรียมเลยติดตามคนร้าย
แล้วก็ปิดเส้นทางการหลบหนีตลอดจนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่น
เพื่อที่จะดูซิว่าคนร้ายหลบหนีไปในเส้นทางไหนเพื่อจับกลุ่มดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพื่อไม่ไปก่อเหตุกับบ้านอื่นหรือว่าร้านค้าอื่นอีกนะครับ